ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่นั่นนะเรื่องของการสู้รบครับ
ในพื้นที่ฉนวนกาซ่านะฮะซึ่งเขาคาดว่าจุดนี้เนี่ย

ขณะที่ฮามาสครับได้ออกแถลงการปฏิเสธนะฮะบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง
บอกว่า กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเนี่ยสังหารประชาชนในชุมชนเกษตรกรรมฟาอาซาทางใต้ของอิสราเอล
ใส่กุญแจมือแล้วก็ยิงนะฮะตัดศีรษะทั้งเด็กและผู้หญิงโอ้นี่เป็นข่าวใหญ่มากในช่วงเมื่อวานนี้
และเผาบ้านเรือนของพวกเขาจนราบอะฮะแล้วก็มีจำนวนมากที่สำลักควันตายครับ
โดยกล่าวหาว่าฮามาสนั้นมีเป้าหมายในการโจมตีพลเรือน หลังจากมีการแถลงข่าวนะครับ
ดังกล่าวออกมาไม่นานเนี่ยฮามาสนั้นปฏิเสธนะ นะครับเนื้อหาใจความนะครับ
บอกว่าคือสื่อตะวันตกเนี่ยผิดเพี้ยนไม่เป็นมืออาชีพฟังความข้างเดียว นะครับใส่ร้ ค่ะ
ใส่ร้ายปาเลสไตน์เขาใช้คำนี้เลยนะโดยเฉพาะข่าวที่อ้างว่าฮามาสฆ่าเด็กตัดหัวเด็ก
ก็คือกลุ่มของอิสราเอลเนี่ยนะฮะโดยไม่มีการพิสูจน์ความจริงก่อนนะครับ
ทำให้การเสนอข่าวนั้นเป็นไปอย่างลำเอียงนะครับในแถลงการบอกได้ว่าฮามาส
หลีกเลี่ยงการทำร้ายพลเรือนนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ ก็สุดแท้แต่แล้วแต่การวิเคราะห์นะครับ
เพราะมันมีภาพปรากฏที่งานคอนเสิร์ตไงอันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะปฏิเสธอย่างไรนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังเคยบอกเรื่องนี้กับสื่อครับ ท้ายที่สุดนั้นแน่นอนฮามาสก็ร้องขอสื่อนะฮะ
ดำรงความเป็นกลางโดยเฉพาะสื่อตะวันตกนะครับ ขณะที่สถานการณ์สู้รบในกาซาครับ
อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นโจมตีมหาวิทยาลัยอิสลามกาซานะฮะ
แล้วก็บอกว่าตรงนี้แหละเป็นศูนย์ข่าวกรองทหาร แหล่งผลิตอาวุธนะครับ
มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำระดับสูงของฮามาสครับทางอิสราเอลเดินหน้าโจมตีทางอากาศ
ในหลายเป้าหมายครับทั่วกาซ่า ห้า วันติดต่อกันแล้ว อาคารบ้านเรือนประชาชนนั้นก็พังถล่มด้วยมีความเสียหาย
ทางข้อมูลสหประชาชาตินะครับบอกว่าปัจจุบันมีประชาชนในกาซ่านั้นต้องไร้ที่อยู่อาศัยแล้ว
มากกว่า สองแสน กว่าคนตัวเลขดังกล่าวนั้นสูงที่สุดนับ
ตั้งแต่เหตุปะทะรุนแรงเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะฮะเกือบสิบปีที่แล้ว
ซึ่งในจำนวนนี้กว่า สองแสน คนครับลี้ภัยอยู่ในโรงเรียนของ ยู เอ็น แปดสิบแปด แห่ง
โรงเรียนรัฐอีกสิบสองแห่งหลังจากการโจมตีทางอากาศนะครับ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตครับในกาซ่าเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย คน
บาดเจ็บอีกมากกว่า ห้าพันหกร้อย คน ในพื้นที่อิสราเอลครับ
ผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า สามพันสามร้อย คน นะฮะเนี่ย
เป็นประเด็นที่คือฟังจากแถลงการฮามาสเนี่ยก็พยายามจะโจมตีไปที่การแถลงข่าวอิสราเอล
และการเอาไปเขาเรียกไปเผยแพร่ต่อของสื่อตะวันตกเนี่ย
เรื่องของว่าพื้นที่นั้นพื้นที่นี้มีการซ่องสุมอะไรต่างนะครับ